มาดูพวกคลัสเตอร์ใหม่นะครับ คือที่ประชุมสบคเนี่ยก็คุยกัน
เขาบอกว่าในการระบาดรอบนี้สี่คลัสเตอร์มันมักจะเป็นแคมป์คนงาน
มีที่ไหนบ้างดินแดงวัฒนาปฐุมวันแล้วก็ เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่คลองสามวา
ซึ่งน่าเป็นห่วงอยู่ส่วนต่างจังหวัดล่ะมหาสารคามชนบุรีเพชรบุรีตรังเนี่ย
คลัสเตอร์ที่มันระบาดใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานครับคุณผู้ชมครับ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินนะครับโฆษกสบคเนี่ย คือพูดถึงการประชุม
เอาเนื้อหาในการประชุมมารายงานด้วยบอกว่าแนวโน้มการระบาดในภาพรวมของประเทศเนี่ย
คงตัวนะกรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัดเจอในกลุ่มก้อนต่อเนื่องจากกลุ่มก้อนเดิม
โดยเริ่มพบในโรงงานในประเภทงานที่หลากหลายมากขึ้น
โดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะครับส่วนผู้ป่วยค่อนข้างหนักคงที่
แต่ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
สำหรับสถานที่เสี่ยงยังคงเป็นโรงงานตลาดแคมป์คนงานและชุมชนแออัดครับ
ส่วนคลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานครนะครับ
แม่เมื่อก่อนเรานับกันทีละหนึ่งคลัสเตอร์สองคลัสเตอร์

กรุงเทพมหานครที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดมี สามสิบสาม คลัสเตอร์ครับ โอ้โห

เฝ้าระวังหน่อยเข้มขึ้นหน่อยก็หกคลัสเตอร์
ส่วนที่พบใหม่มีสี่คลัสเตอร์คือ
แคมป์คนงานในเขตดินแดงวัฒนาปฐุมธานี
แล้วศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่คลองสามวาอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่
ลักษณะการติดเชื้อยังคล้ายเดิมครับ
แล้วก็ในที่ประชุมยังมีการพูดถึงแคมป์คนงาน
เพราะว่ามี สี่ร้อยเก้า แคมป์
แล้วแคมป์คนงานเนี่ยวันก่อนที่เราคุยกันนอกรอบอะก๊อฟ ครับ
อยู่เขตหนึ่งเสร็จงานล็อตนี้ส่งไปอีกเขตหนึ่งพักที่หนึ่ง
โอ้โหมันเคลื่อนย้ายแบบนี้มันก็กระจายทั่ว
ทำงานเสร็จก็พาไปแวะซื้อกับข้าวที่นึง

ไปดูสถานการณ์ในต่างจังหวัดกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
มหาสารคามเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับ
มหาวิทยาลัยของรัฐในอำเภอกันธรวิชัยเนี่ย
พบผู้ป่วยสิบเอ็ดรายที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
ผู้ป่วยในสามสิบรายรวมแล้วตอนนี้นะ
สามพันสองร้อยเจ็ด รายนะนะฮะแล้วก็มีคลัสเตอร์

โรงงานผลิตรองเท้าที่เขาย้อยนะพบผู้ป่วยใหม่ยี่สิบเอ็ดรายนะครับ
ส่วนคลัสเตอร์ใหม่ที่ชนบุรีชุมชนบางทรายครับ
พบผู้ป่วย สามสิบสอง รายเป็นแรงงานชาวเมียนมากัมพูชา
แล้วก็แรงงานไทยส่วนที่ตรังครับจังหวัดตรังนะฮะ
คลัสเตอร์ใหม่ในโรงงานผลิตถุงมือยางทางการแพทย์
ที่อำเภอกันตังมีผู้ป่วยสามสิบหกรายครับครับ